คุณผู้ชมครับไปดูปฏิบัติการการตามหาชาวบ้านสี่คนสุนัขสามตัวนะฮะที่เข้าไปหาของป่ากันในเขาขมิ้นจังหวัดพิษณุโลกก็หายไปรวมแล้วเนี่ยสี่วันแล้วตอนนี้ยังหาไม่เจอ
ก็ต้องมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการรวมทั้งเพิ่มทีมเป็นเก้าชุด
ในการค้นหาทั้งทางพื้นที่ในการเดินเท้าแล้วก็ทางอากาศด้วยนะครับ
โดยทีมปฏิบัติการนั้นมีการกระจายกำลังกันออกไปค้นหาชาวบ้านสี่คน
พัดหลงขณะเดินเท้าเข้าไปในป่า
ไปเก็บของป่าผลไม้ป่าบนเขาขมิ้นนะครับ
ที่บ้านป่ามะกรูดตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิสุนุโลกนะครับ
โดยมีกู้ภัยของมูลนิธิประสาทบุญสถานพิศนุโลกหกชุด
แล้ววันนี้เพิ่มอีกสามชุดในการเดินเท้าเข้าไปค้นหานะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีทีมอากาศยานร่มบินของสมาคมกู้ภัยบุรพาอีกสามชุดด้วย
ก็จะเป็นภาคพื้นดินเก้าชุดแล้วก็ทางด้านของอากาศในสามชุด
ส่วนที่กำลังการร่วมกันค้นหา
แล้วในโรงเรียนบ้านป่ามะกูดนะครับ
นายบุญเหลือบารมีในอำเภอวังทองพร้อมกับนายวิทูลเดชประมวลผล
ซึ่งเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
ก็มีการตั้งกองอำนวยการเอาไว้ในการสนับสนุนทีมค้นหาด้วยครับ
โดยชาวบ้านที่พัดหลงนั้นมีสี่คนประกอบไปด้วย
นายวิโรธชัยชนะอายุสี่สิบห้าปี
นางแดงอายุสี่สิบห้าปี
นางทองรัฐกัญญาประสิทธิ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็เด็กชายปัญญาน้อยอินอายุสิบสี่ปี
แล้วก็มีสุนัขอีกสามตัวนะฮะ
ทั้งหมดเป็นชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดของตำบลวังนกแอ่นนะครับ

โดยเฉพาะผลไม้ป่าที่ตอนนี้ก็ราคาดีขึ้นด้วย
ทีนี้มีลูกสาวของหนึ่งคนที่หายไปนะฮะ
ก็คือนางสาวเจนจิราชัยชนะเนี่ย
เป็นบุตรของนายวิโรธกับนางแดง
เขาบอกว่าสี่คนนี้ออกจากบ้านไปเข้าไปในป่า
ตั้งแต่แปดโมงเช้าของวันที่สิบสองพฤษภาคม
จากนั้นช่วงบ่ายโทรมาบอกว่ากำลังจะกลับแล้ว
แต่รอกันทั้งคืนก็ไม่กลับสักที
จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่สิบสามพฤษภาคมโทรกลับไป
บอกญาติอีกครั้งว่าเขาหลงป่าอยู่หาทางออกไม่เจอ
แล้วก็ดื่มน้ำประทังชีวิตอยู่
ตอนนั้นทางญาติก็ติดต่อไปสี่คนนั้นไม่ได้แล้ว
ก็เลยพากันเดินค้นหาแต่ก็ไม่เจอ
จนกระทั่งผ่านไปถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไปช่วยค้นหา
นางสาวเจนจิลายังบอกด้วยว่าปกติแล้ว
พ่อแม่จะออกไปหาของป่ากันบนภูเขาเป็นประจำ
แต่ว่าจะไปเป็นลักษณะไปเช้าเย็นกลับ

แต่ว่าครั้งนี้ชักชวนญาติไปด้วย
แล้วก็ไปหลงป่าหาทางออกไม่เจอครับ

ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นการผิดป่า

ถ้าเกิดเป็นการพูดผิดป่าไปลบหลู่อะไรต่าง
แล้วก็มีคนใดคนหนึ่งไปทำผิดป่า
สุดท้ายถูกบังตาแล้วก็จะหาทางกลับบ้านไม่ได้นะฮะ
ตอนนี้ตัวเธอกับญาติญาติได้แต่ภาวนาว่าขอให้สี่คนนั้นปลอดภัย

ขอเจ้าป่าเจ้าเขาขอเข้ามากันไป
แล้วขอให้ทั้งสี่คนนั้นกลับออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ